เรื่องหนึ่งเป็นเหตุสลดที่ทำให้คุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคุณตาที่เลี้ยงวัว
วัวของคุณตาเองนะคุณ
ทั้งชนทั้งกระทืบหน้าอกจนคุณตาเสียชีวิต

จริงคุณตาก็หวังดีแหละจะลากมันมาหลบในร่ม

แต่ทีนี้คุณตาบอกว่าเอาไปผูกมันไว้ตรงกลางทุ่งแบบนั้นมันร้อน

ปรากฏตอนช่วงที่จะไปย้ายเจ้าแม่วัวลูกอ่อนเนี่ย
วัวมันหวงลูกมันโมโหสุดเลย
มันชนคุณตาจนล้มชนสองสามรอบจนคุณตาลุกไม่ไหว
แล้วมันก็กระทืบเข้าที่หน้าอกและร่างกายของคุณตา

คุณตาท่านนี้คือคุณตาขาวสุภพลนะครับ

ก็บริเวณใบหน้าต้นแขนด้านซ้ายเป็นแผลชะกัน
ตามร่างกายโดยเฉพาะหน้าอกนะคุณ

นำร่างมาประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านชุมแสงตำบลประโคนชัยอำเภอประโคนชัย
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็มีนายชัยชนะบุระอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นหนุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านนี้แหละฮะซึ่งนายชัยชนะเนี่ยเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือคุณตาตอนที่คุณ
ตาเนี่ยถูกวัวไล่ชนแล้วก็ถูกวัวกระทืบนะครับ
นายชัยชนะไปล่อวัวออกจากร่างของคุณตาไงคุณ
ตอนที่เห็นคุณตาถูกกระทืบแล้วนะฮะ
นายชัยชนะคนนี้ก็ไปล่อแล้วครับ
ล่อวัวกะจะให้คุณตาหลุดจากวัวให้ได้
เพื่อนบ้านอีกคนก็จะได้รีบนำตัวของคุณตาออกจากจุดตรงนี้ซะ
ปรากฏว่าตัวเขาเองก็ถูกแม่วัวตัวนี้คุณ
มันโมโหมันชนใส่จนเขาล้ม
และมันกำลังจะกระทืบหน้าอกของเขานะ
แต่เขายังเร็วอยู่เขายังวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม

จนทำให้เขารอดจากการกระทืบของแม่วัวนะครับ

ที่ชนแล้วก็กระทืบคุณตาจนเสียชีวิตนี้
ก็คือนางแดงนี่ครับมันตกลูกออกมานะ
วัวตัวนี้เป็นวัวเพศเมียอายุห้าปี
ทางคุณตาแล้วก็ครอบครัวคุณตา
จะเอามาเลี้ยงได้สองสัปดาห์ก่อนนั่นเอง
ตอนที่เอามาเลี้ยงเนี่ยก็มันกำลังท้องแก่เลย
แล้วก็มันเพิ่งคลอดเพิ่งตกลูกเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ฮะ
ตอนที่มันกระทืบคุณตาเสียชีวิตนะครับ
ทีนี้ครับคุณยายภูมิสุขพผลภรรยาของคุณตาขาว
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่แม่วัวมันกำลังตกลูกเนี่ย
สามีฉันเห็นวัวมันยืนตากแดด
ก็สงสารทั้งวัวแม่แล้วก็ตัวลูก
จึงเดินไปจะดึงเชือกเพื่อจะย้ายไปผูกในที่ร่ม
จังหวะที่สามีกำลังจะจูงวัวออกมานะฮะ
ก็ถูกวัวไล่ชนล้ม

แล้ววัวก็ใช้เท้ากระทืบซ้ำหลายครั้ง
ฉันเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะคุณนะ
นี่สามีนอนแน่นิ่งต่อหน้าต่อตาฉัน

วัวมันคลุ้มคลั่งไล่ชนคนที่เข้ามาช่วย
สาเหตุเนี่ยอาจจะเป็นเพราะแม่วัวมันมีอาการหวงลูกน้อยนะครับ
แล้วมันกระโดดมาชนปูก็ล้ม มันกระทืบเอากระทืบเอาชนกระทืบเอาเลยแล้วก็ฉันก็ร้องให้คนช่วยจนฉันเดินมาได้เนอะร้องตะโกนให้เขาช่วยลูกหลานก็วิ่งมาช่วย เออแล้วตอนไปช่วยคุณตานะคุณ

เพราะว่าวัวแม่ลูกอ่อนมันแบบดุมากมันห่วงลูกมาก
และอีกอย่างหนึ่งเชือกมันพันธนาการคุณตาไว้ด้วย
เชือกที่ผูกวัวมันมาคล้องมาเกี่ยว
มันพัฒนาการคุณตาจนเอาตัวคุณตาออกมาไม่ได้เลยนะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวไปที่งานศพของคุณตาขาว
ที่จัดที่บ้านเล็กที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด หมู่ สอง ตำบลตะโกตาพิ อำเภอประโคนชัยนะฮะ
ก็มีญาติแล้วก็มีชาวบ้านมาแสดงความเสียใจตลอดนะครับ
โดยเฉพาะนางภูมิภรรยาของคุณตา
ก็มีอาการโศกเศร้าเสียใจนะครับ
แต่ทีนี้เจ้าของวัวคนเก่า มารับนางแดงไปแล้วนะ

คือเจ้าของวัวคนเก่าคือนายเคียบวาลีประโคอายุเจ็ดสิบสามปี
เป็นเจ้าของนางแดงนะครับ
หลังจากที่รู้ข่าวก็ตกออกตกใจ
เอารถมาบรรทุกวัวก็คือบรรทุกนางแดงเนี่ย
กลับบ้านเขาทันทีเพราะเขาคิดอย่างนี้คุณ
ถ้าญาติของคุณตาทำใจไม่ได้เมื่อเห็นนางแดง
เพราะนางแดงถือว่าเป็นวัวที่ฆ่าคุณตาใช่ไหม
อาจจะทำให้ญาติ จับนางแดง เอาไปเชื่อดเอาไปเฉือน

ก็เนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้คุณตาตายก็แค้นอย่างนี้แค้นวัวแบบนี้ค่ะ
นะครับแล้วก็ทางเจ้าของเดิมคือนายเคียบบอกว่า
นี่ธรรมชาติของวัวคุณคือมันจะหวงลูกมากเลย
มันคือธรรมชาติของสัตว์ทุกตัวแหละมันห่วงลูกมากเลยนะฮะ
โดยเฉพาะในช่วงที่มันเพิ่งตกลูก
หรือว่า สองสาม อาทิตย์ผ่านไปมันยังหวงอยู่เลย

มันถึงจะไม่หวงแล้วมันถึงจะไม่ดุแล้วนะครับ
เรื่องนี้เขาก็เสียใจกับครอบครัวของคุณตาขาวเหมือนกัน

คือมันเหมือนมีการแลกเปลี่ยนวัวกันในการเอาไปเลี้ยง
คนในชุมชนเขาทำแบบนี้นะครับแล้วก็ครอบครัวของคุณตาขาวเนี่ยก็เอาวัวนางแดงซึ่งมันเป็นวัวท้องแก่เนี่ยเอาไปเลี้ยง นะฮะแต่สุดท้ายมาเกิดเหตุสลดซะก่อนนะครับทีนี้นายเคียบเจ้าของเดิมเขาเลยบอกอะเดี๋ยวต้องเอามันมาเลี้ยงเหมือนเดิมแล้ว